แต่ว่าเหตุต่อไปนี้ไม่ได้โชคดีค่ะ

ที่ร้อยเอ็ดค่ะเป็นเหตุสลดพ่อ
พาลูกแล้วก็หลานวัยเก้าขวบเนี่ยค่ะ
ออกไปใส่อีจู้คือมันเป็นอุปกรณ์ดักปลานะคะ

เรือมันรั่วคุณผู้ชมค่ะ

ตรวจสอบเหตุเด็กจมน้ำเสียชีวิตสองศพนะคะ
เหตุการณ์เกิดขึ้นในลำน้ำเสียวที่ตำบลสะคู
กู้ภัยฮุกสามหนึ่งสุวรรณภูมิและชาวบ้าน

เด็กทั้งสองคนกลางลำน้ำลึกประมาณสี่เมตร
ครึ่งชั่วโมงผ่านไปพบร่างของเด็กชาย
ธนาทิพย์คงคาชัยวัยเก้าขวบ
แล้วก็เด็กชายพัฒนพลพรมสุริยากรวัยเก้าขวบ

ก็รีบนำขึ้นมาปฐมพยาบาลปั๊มหัวใจแล้วก็ผายปอด
จากนั้นรีบนำส่งโรงพยาบาลสุวรรณภูมิค่ะ

สัญญาณชีพของน้องทั้งสองคนไม่กลับมา

คือ ใจจะขาดอะ
คือน้องเสียชีวิตตั้งแต่ก่อนถึงโรงพยาบาลแล้วอะค่ะ

ก็คือคุณพ่อเมื่อสักครู่นี้นะคะ
เล่าบอกว่าก็จะไปใส่อีจู้
ไอ้ที่ดักปลาไหลเนี่ยในนาทุ่งกุลาร้องไห้

หลานชายเด็กชายธนาทิพย์บอกว่าอยากตามไปด้วย
ก็อยากลงเรือเด็กอะเนาะ
ตอนแรกนายอุดรบอกไม่เอาไม่ให้ไป
เรือมันเป็นเรือเล็กมันมีรอยผูน้ำรั่วซึมเข้าไปได้

ทีนี้ทั้งสองคนก็บอกไม่เอาอยากไปด้วยอยากไปด้วย

ใจอ่อนนะคะก็ยอมพาไปด้วย
ทีนี้ไอ้พายเรือข้ามลำน้ำเสียวขึ้นฝั่งไปใส่อีจู้เสร็จ
จังหวะพายเรือกลับค่ะถึงกลางน้ำ
น้ำเนี่ยมันเริ่มไหลเข้าเรือตามรอยรั่วขึ้นเรื่อย

พยายามเร่งฝีพายเพื่อจะเข้าฝั่งแล้วนะ
แต่อย่าลืมสามคนน้ำหนักมันเยอะ
พอน้ำหนักเยอะมันกดเรือลงน้ำมันก็เข้าได้เยอะขึ้นแล้วก็เร็วกว่านั่งอยู่คนเดียวอะค่ะ
สุดท้ายแล้วเนี่ยเรือมันทาน้ำหนักคนน้ำหนักน้ำไม่ไหว
แล้วก็ด้วยความที่เป็นเรือเหล็กด้วยจมลงไปเลยค่ะ
คราวนี้แหละนายอุดรพยายามช่วยทั้งลูกและหลานเพราะว่ายน้ำไม่เป็นทั้งคู่
แต่เอาจริงนะคะ ช่วยคนเดียวเนี่ยยังมีโอกาสแต่สองคนพูดเลยจริงๆยากมากอะ
ตัวเขาเองก็แทบจะหมดแรงจมไปด้วยเหมือนกันค่ะ
ก็เลยรีบว่ายน้ำเข้าหาฝั่งแล้วก็ร้องบอกเพื่อนบ้านที่ไปลงตะข่ายดักปลาในลำน้ำเสียวเนี่ยโทรแจ้งญาติ
แล้วก็ให้ช่วยกันพามาแล้วก็ช่วยกันเรียกกู้ภัยแล้วก็พยายามมางมร่าง
เพราะว่าคือเขาก็ต้องเห็นลูกกับหลานจมไปต่อหน้าต่อตา ใช่ครับ